ที่เทอร์มินอลนะครับ งานออกร้านของรายการทีวีเขา

ช่วงที่เขา มาจัดรายการที่เทอร์มินอลนะครับ อืม

ซื้อมาอ่าแฟนผมก็ซื้อมาช่วงช่วงกลางวันนะครับ
ตอนเย็นก็เลยเอามานั่งทานกัน
แต่ว่ามันมันเยอะ

ทานที่ทำงานด้วยกับเพื่อนๆ
ซึ่งสังฆทานกล่องนั้นน่ะก็ไม่ไม่มีใครเห็น
แต่ว่าเผอิญก็ทานกันสองสามคนแล้วก็ทานไม่หมดอีก
ผมก็เลยเอากลับมาทานที่บ้านอีกตอนเช้า
พอตอนเช้ามันจะเหลือเป็นเศษคล้ายๆเป็นเป็นผงปนๆอยู่
ตอนแรกเอาไปทานที่ไหนมาก่อนนะครับก่อนที่จะกลับมาทานที่บ้านเนี่ย
อ่าไปทำขายเอ่อไปทานที่ทำงานนะครับ
ทำที่โรงงานแล้วก็ที่เหลือก็เลยกลับมาทานที่บ้านต่อ

แล้วมามาพบไอ้ที่เห็นที่ล่วงอยู่เนี่ยที่บ้าน
ที่ล่วงนี่คืออะไรครับ เป็นอะไรครับ
มันก็จะเป็นคล้ายๆรูปปั้นนะครับเป็นเป็นโลหะ

ไม่แน่ใจว่ามันมันตั้งได้เหมือนพระพุทธรูปหรอครับ

ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นเหล็กหรือว่าเป็นทองเหลืองหรืออะไรนะครับ
ครับแล้วได้ได้ติดต่อไปทางผู้ขายของหรือยังฮะ
ผู้ขายของนี่เขาเขาติดต่อผมมามาแล้วครับ

เขาก็ขอโทษมานะครับ แล้วก็ อ่าก็จะเห็นจะบอกว่าจะ ชดใช้ค่าเสียหายอะไรนะ
ซึ่งเราเราไม่ได้สนใจเรื่องค่าเสียหายอะไร เพราะว่าเราไม่ได้เสียหายอะไร
แต่เราโพสต์ในในส่วนที่เป็นความเชื่อความศรัทธามากกว่า

ก็มีกลุ่มพัทยาทอล์กกลุ่มเดียวครับ ครับ
วัตถุประสงค์ที่เราโพสต์เนี่ยต้องการอะไรครับ
คือผมโพสต์เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นความแปลกประหลาดใจ
ก็เป็นความศรัทธามากกว่า เป็นความศรัทธาความความเชื่อ
ปกติเชื่อและนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วไหมฮะ
ครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะคิดว่ามันเป็น ของมงคลนะครับ อืม
เป็นของมงคลเข้าบ้านอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าอืม ดีแล้วล่ะ ท่านมาอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้
คือที่โพสต์เนี่ยไม่ได้ติดใจว่าอะไรล่วงลงไปในหารแต่ว่าติดใจตรงที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพญานาคเนี่ยมามาอยู่กับกับพี่
ใช่ครับในส่วนอาหารผมไม่สนใจถึงถึงแม้ผมจะจะเจอก่อนที่ผมจะทานผมผมก็ทานอยู่แล้ว
เพราะว่าอาหารอาหารของเขาร้านนี้เขาก็โอเคอยู่แล้วอร่อยเพราะเพื่อนที่ทำงานเขาบอกว่าอร่อย
แล้วทานกันหลายคนด้วยใช่ไหมครับเพื่อนที่ทำงาน

แต่คือว่ามาเห็นที่บ้าน
ครับมาเห็นที่บ้านตอนเช้าอีกเช้าหนึ่งซึ่งเลิกงานกลับมาแล้วผมก็มาทานต่อที่บ้าน
พอดีแฟนเขาจะเก็บขิงที่เป็นเป็นเศษเศษของของเป็นเกล็ดเหมือนเกล็ดขนมปังทอดนะ

จริงๆก็ไม่ไม่ได้มีอะไรนะครับก็โพสต์แบบเออประหลาดใจแล้วก็ นับถืออะไรอย่างนี้เฉยๆ